ไม่รู้จะขึ้นเหมือนกับต้นไม้หรือเปล่า

ราคาสเก็ตเช้านี้กันแล้วหรือยัง
น้องยายาเข้าสู่วงการเซิร์ฟสเก็ตเรียบร้อยแล้ว

เป็นภาพตอนที่น้องกำลังหัดเล่นอยู่

เพิ่งเริ่มมีผู้ช่วยประคองอยู่ข้างด้วย

ค่ะ เอียงขวาแล้วเอียงซ้ายแล้ว

คุณผู้ชมไม่ได้กลัวว่าน้องยายาจะล้มนะ

ก่อนหน้านี้อย่างที่บอกไปน้องยาย่าไปหยิบจับอะไรยืนข้างอะไร สินค้ามันก็ up level up ราคาขึ้นหมด เล ย ต้นไม้อะเนาะ ตอนนั้น อืม ค่ะ เออ ค่ะ แพง ไปหมด เออ นะ คะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้พี่ณเดชน์ช่วยสอนแล้วกัน